การสัมภาษณ์ของน้องมายกันหน่อยนะครับ
หนูคิดว่าทิ้งไว้เจ้าหน้าที่คงไม่ถึงกับขนาดมาเข็นให้เราอะนะคะ
หนูก็เลยคิดว่าเราอาจจะต้องรวบรวมให้เรียบร้อยก่อน

มาในวงเจรจาเมื่อกี้มายได้อยู่ตรงจุดนั้นด้วยไหมครับ

เลยอาจจะไม่ค่อยทราบถึงรายละเอียดในการเจรจาสักเท่าไหร่
ตกลงมีความพยายามในการจะเจรจากันเกิดขึ้นไหมคะ
หนูว่าทางเจ้าหน้าที่ก็คงมีความพยายามในการอยากจะเจรจาอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะณตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ประชาชนทุกคนออกมาอย่างพร้อมเพียงกันแล้ว
แล้วก็ เสียงของประชาชนทุกคนเนี่ยดังเท่ากันนะคะ
เพราะฉะนั้นหากรัฐบาลอยากจะเจรจาจริงก็ช่วยเจรจาให้ครบทุกคนด้วยค่ะ
เมื่อเมื่อสักครู่นี้ค่ะในช่วงของการเจรจากันทางทีมแกนนำทางทีมกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ตั้งใจจะไปถึงตรงจุดไหนแล้วยังไงสุดท้ายมาจบกันที่ตรงนี้ค่ะ
ก็จริงเราจะเข้าไปให้ใกล้ให้ใกล้ให้ได้มากที่สุดนะคะ
ให้ใกล้ชิดกับสถาบันของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ถูกทั้งสกัดกั้นด้วยการฉีดน้ำนะคะ
ด้วยการที่มีรั้วรวดหนามนะคะมีแบรีเออร์ขวางกั้นนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุดควบคุมฝุงชนนะคะ
ยืนกั้นเป็นแนวไว้ด้วยนะคะคือเราถูกขัดขวางหลายทางมาก
เราเลยไม่สามารถที่จะไปถึงในที่ที่เราคิดไว้ได้นะคะ
แต่ว่าถึงได้เท่านี้หนูคิดว่าเราก็ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
ครับมายมองว่ายังไงครับการที่เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำแรงดันสูงใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
หนูได้ยินมาว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาทำลั่น หนูไม่มั่นใจว่าลั่นจริงจริงหรือเปล่านะคะ
หากถ้าเกิดการลั่นจริงแล้วลั่นจนเปียกขนาดนี้เนี่ย
หนูว่าเจ้าหน้าที่คงจะต้องไปเช็คอุปกรณ์ของตัวเองกันใหม่หน่อยนะคะ
เพราะว่าอยู่ดีจะมาสุ่มสี่สุ่มห้าลั่นใส่ผู้ชุมนุมอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
แล้วการฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมใส่ประชาชนที่ออกมาเห็นต่างทางการเมืองออกมาแสดงจุดยืนเนี่ย
อย่างบริสุทธิ์ใจและด้วยสันติเนี่ยหนูมองว่ามันไม่ถูกต้องค่ะ
การฉีดน้ำเนี่ยเอ่อหนูว่าเก็บเอาเวลาฉีดน้ำเนี่ยเอาไป
เราจะยังคงจับตาดูการทำงานของรัฐบาลต่อไปเรื่อย
ยังไม่หยุดที่จะใช้ความรุนแรงกับประชาชน
หนูเชื่อว่าเราคงได้เห็นกับพลังของประชาชนอีกล็อตนึงอะค่ะ

ภารกิจที่จะขับเคลื่อนยกระดับชุมนุม

จนกว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาจะลาออกค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศอีกจุดหนึ่งนะครับ
ให้ดูด้านบริเวณรถตู้นะครับ
รถตู้ของกลุ่มของตำรวจ
เมื่อสักครู่นี้จะเห็นได้ว่ารถตู้มีการจอดไว้บริเวณเจ็ดคันเป็นแนวยาวนะครับ
ตอนนี้ได้มีการนำรถตู้ทั้งหมดเนี่ยนะครับออกมาโดยการดันของทางแกนนำเองของกลุ่มผู้ชุมนุม